คุณผู้ชมฮะนี่ตั้งวงกินเหล้าพอเมาได้ที่
ก็เอามีดมาฟันเพื่อนเลย
ทั้งที่จริง ตั้งวงกันเป็นประจำ
แต่คราวนี้ไม่รู้ทำไมมีคนเมาในกลุ่มเนี่ย
เอามีดมาฟันมาแทงเพื่อน
ผู้ชายคนนี้ถูกแทงลงท้องจนอาการสาหัส
ก็คือนายจีรศักดิ์โฉมงามอายุห้าสิบหกปีนะฮะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งแล้วก็เข้าไปยังจุดเกิดเหตุ
ช่วยกันปฐมพยาบาลก่อนจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนเพื่อนอีกคนก็คือนายไพรวันโตนวุฒินะครับอายุ สี่สิบห้า ปี

ถูกแทงที่แผ่นหลังก็ยังบาดเจ็บเล็กน้อยกว่าคนแรกนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นภายในโครงการบ้านเอื้ออาทรเทพารักษ์สาม
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ

มีคลิปนี้ด้วยนะที่ทำให้เห็นว่า
จริงแล้วนะครับคนเจ็บทั้งสองก็คือนายจีรศักดิ์นะครับคนที่เจ็บหนัก
แล้วก็นายไพรวันคนที่เจ็บน้อยหน่อย
นั่งดื่มเหล้ากับนายสุรักษ์จานไทยสงฆ์หรือว่านายกอล์ฟอายุ สามสิบเจ็ด ปี
นายกอล์ฟเสื้อแขนยาวลายสีเทา

ปกติทั้งสามคนตั้งวงกินเหล้าเป็นประจำอยู่แล้วคุณ
เหมือนเป็นเพื่อนกงเล่าด้วยกันเลยนะฮะ
กระทั่งถึงช่วงเย็นเมื่อวานปรากฏต่างคนก็ต่างเมา
แต่คนที่มีอาการเมาแล้วแปลกที่สุดก็คือนายสุรักษ์ฮะ

คว้ามีดมาไล่แทงเพื่อนทั้งสองคนที่นั่งอยู่
ต่อสู้กันมาจนถึงบริเวณทางเดิน

ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านให้นำส่งโรงพยาบาลนะครับ
อีกคนนึงถูกแทงเข้าที่ท้องซ้ายแล้วนะ
อีกคนถูกฟันเขาที่หลังนะครับ
ถามว่านายสุรักษ์คนก่อเหตุหลบหนีไปไหนไหมคุณ

เพราะตัวเขาอยู่ในอาการเมาเหล้าอย่างหนักนะครับ
ก็พูดกับตำรวจแบบวกไปวนมา
แล้วก็จำเหตุการณ์ตอนที่แทงเพื่อนไม่ได้เลยฮะ
ไม่ได้กินไม่ได้นั่งกินกับเขา

เอาแล้วแล้ว

ผิดใจกันหรือเปล่าผิดคำพูดอะไรกันเปล่า จำไม่ได้ จำได้ครับ
จำ กัน ให้ให้ นอนพักผ่อนกัน

แต่เห็นแผลเดียว
แต่ลักษณะการพูดสีหน้าแววตาเขาเหมือนคนรู้เรื่องนะ

ฟันไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ

วันนี้ทีมข่าวของเราได้เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไปพบกับภรรยาของผู้ก่อเหตุ

บอกว่าก่อนเกิดเหตุฉันก็เห็นนะทั้งสามคน
นั่งดื่มกินกันตามปกติเลยไม่ได้มีเรื่องทะเลาะอะไรกันเลย
และพวกเขาก็มักจะดื่มกินกันแบบนี้เป็นประจำนะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาฉันก็ไปเยี่ยมสามี
ที่ห้องควบคุมผู้ต้องหาที่สถานีตำรวจ
ก็เลยสอบถามสามีไป
บอกว่าเอ๊ะทำไมถึงไปฟันไปแทงเขา
นี่ครับสามีเล่าให้ฟังบอกว่าผู้บาดเจ็บเนี่ย
พูดผิดหูก็เลยก่อเหตุขึ้น
สงสัยหายเมาแล้วก็ทบทวนตัวเองนะ

ทั้งที่ก่อนหน้านี้เวลาดื่มเหล้าเมา
เข้านอนไม่เคยก่อเหตุความวุ่นวายเลย

ฝั่งนู้นพูดผิดหูผิดใจกันนะฮะ
บอกว่า พูดไม่เข้าหู

เขาบอกว่าเขาจำได้แค่ว่ากูล้างของให้มึงอยู่
แล้วเหมือนหันหลังมาจากเลิกนั่งกินเหล้ากับเขา
แล้วเหมือนพูดไม่เข้าหู
พูดว่าอะไรมันสักอย่างหนึ่งอะ

คือถ้าสมมุติแบบไม่ถึงแบบเดือดจริงๆ
เขาก็คงไม่ทำอะ อ่า อืม
อันนี้คือเข้าใจอยู่ว่าเขาเป็นอารมณ์โมโหร้าย
อันนี้ฝั่งภรรยาของผู้ก่อเหตุนะครับ
ไปดูฝั่งของคนเจ็บกันบ้างนะครับ
แม่ของนายจีรศักดิ์คนเจ็บที่ถูกแทงเข้าที่ท้อง
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ฉันก็เห็นทั้งสามคนนั่งดื่มเหล้าด้วยกันเป็นประจำ
ตั้งวงกงเล่ากันเป็นประจำไม่เคยทะเลาะกันนะ
แต่ครั้งนี้อยู่ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น
ก็งงเหมือนกันนะครับและถือเป็นครั้งแรกที่พวกเขาทะเลาะกันนะฮะ
ล่าสุดอาการบาดเจ็บของลูกชายปลอดภัยแล้ว
แต่ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับ
เขาก็กินกันสามคน

แล้วปกติดื่มแล้วเนี่ยเคยทะเลาะเบาะแว้งกันไหม เคยเถียงไม่ เคยไม่เคยนี่แหละครั้งแรก อืมก็ดื่มกันทุกวันเนาะ ทุกวันดื่มทุกวันเลย

นั่นแหละว่าทีนี้เขาก็เลยมาเอา
เขาก็เลยว่าเอาคนนี้ลูกชายแม่

คนกำลังเครียดขึ้นหน้าเนอะลูกเนาะ

วันนี้มันก็เลยอันนี้กัน

นี่แหละฮะ
เพื่อนกันพอเล่าเข้าปากแล้วก็เลือดขึ้นหน้าอีกนะฮะ
ก็เลยก่อเหตุทั้งฟันทั้งแทงกันนะครับ

คนที่ถูกฟันถูกแทงที่แผ่นหลัง
ตอนแรกนึกว่าอาการไม่สาหัสนะ

หมอบอกหูตับแตกปอดฉีก

หมอดูแลอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ

หรือซุ้มนั่งดื่มสุรากันตรงนี้ออกแล้ว

เพื่อตัดปัญหาไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคต

พนักงานสอบสวนกำลังติดต่อญาติและผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดมาสอบปากคำ

ยังพอจะให้การได้บ้างแล้วนะครับ

ให้ข้อมูลกับเมียของตัวเองได้บ้างแล้วนะครับ
ตำรวจก็ต้องสอบปากคำเพิ่มเติมอีก
แล้วก็ต้องแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย

แล้วก็ต้องดูอาการของคนเจ็บทั้งสองคนด้วยนะ
ว่าจะหนักหรือเบายังไงต่อนะฮะ